พี่น้องชาวไทยเชื้อสายรามัญนะครับทุกๆคนในที่นี้ในวีระโรจน์พัฒนาเป็นอย่างสูง
ต้นไม้ใหญ่ รุกขมรดกของแผ่นดินก็คือต้นโพที่วัดม่วง

โปรดติดตามตอนต่อไป